คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีของลุงพลหน่อยฮะ
กรณีลุงพลวันนี้ก็ต้องไปรับทราบข้อหาข้อกล่าวหานะฮะ
ในคดีครอบครองไม้มะค่าแต้
แล้วก็วันนี้ก็ต้องรอทนายตั้ม
ว่าจะลงพื้นที่ที่บ้านกกอก

เพราะว่าทนายตั้มติดปัญหาครับ
ทนายตั้มบอกว่าเช็คแล้วเช็คอีก
ว่าจะลงพื้นที่มุกดาหารมาบ้านกกอก

อาจจะต้องโดนกักตัว สิบสี่วัน สิบสี่ วัน

ก็หรือว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า

จะมาที่นี่ก็ต้องถูกกักตัวสิบสี่วันหรือเปล่า

ก็ต้องรอดูว่าตกลงแล้ว

กี่โมงและวันไหนกันแน่นะครับ
แต่ที่แน่เมื่อเช้า
ลุงพลเขาชวนยูทูปเบอร์คุณ
ชวนยูทูปเบอร์มาปัดกวาด
ทำความสะอาดที่หน้าบ้านของลุงพล
ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง

เอ้ากวาดอยู่ดีทำความสะอาดอยู่ดี

โชว์สเต็ปแดนอย่างเมามัน
ผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดกับเหล่ายูทูปเบอร์ที่หน้าบ้าน

โอ้โห ออกสเต็ปกันใหญ่นี่
ข้างหลังที่กระโดดไปมาเนี่ยสเต็ปเยอะกว่าเพื่อนเลย

ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ดีมาจากไหนนะฮะ
แต่ว่าลุงพลบอกว่าเต้นเสร็จแล้วมันสบายใจดี
เครียดนะครับและอีกอย่างไอ้ที่ทำความสะอาดหน้าบ้าน
คือรอรับทนายตั้ม

ทนายตั้มจะเดินทางมาถึงบ้านกกอกวันนี้
แล้วก็มาถึงประมาณบ่ายสองครึ่ง
ใช่คือลงที่สกลนคร
แต่ทีนี้เราก็ถามลุงพลแล้วตัวทนายตั้มจะมาได้จริงหรือเปล่าวันนี้
ลุงพลบอกว่าก็มีการพูดคุยแล้วนะฮะแล้วก็ขอเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้
เนื่องจากทนายตั้มก็ต้องติดเรื่องของเอกสารเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามพื้นที่
ส่วนนี้เป็นสิ่งที่ทนายตั้มโพสต์มาเมื่อวาน
โพสต์เมื่อวานนะบอกว่าโอ้โหจริงนัดหมายกับลุงพลไว้เรียบร้อยแล้ว
ว่าจะเดินทางมาถึงบ้านกกอกในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะ
ก็เครื่องบินจากกรุงเทพลงสกลนครในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
แต่ปรากฏว่าแหมมันมีเหตุที่ทำให้เกิดอุปสรรคนะครับในการที่จะบินไปที่บ้านกกอก
เพราะว่าทนายตั้มโพสต์ชี้แจงออกมาแบบนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้ประสานกับแพทย์และหัวหน้าฝ่ายควบคุมโรคสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารแล้ว

เนื่องจากเป็นคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงคือสมุทรสาคร
เขาก็พร้อมรับที่จะปฏิบัติตามขั้นตอนของหน่วยงานด้านสาธารณสุขของมาตรฐานต่างๆนานา
แต่ทำไมการจะไปค้นหาความจริงคดีน้องชมพู่อุปสรรคถึงเยอะนักถึงเยอะจัง
เพราะก่อนหน้าที่ผมจะตัดสินใจไปบ้านกกอกและซื้อตัวเครื่องบิน
ผมประสานกับคุณหมอหัวหน้าฝ่ายควบคุมโรคจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
หัวหน้าเขาก็แจ้งมาที่ผมนะฮะว่าผมมาจากจังหวัดเสี่ยงก็มีขั้นตอน
แล้วก็ต้องทำอย่างไรบ้างจนผมพร้อมปฏิบัติทุกอย่าง
เจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับว่าให้ลงแอปของจังหวัดรายงานตัวทุกวันจนครบ สิบสี่ วัน
ผมก็ถามไปว่าเออเดี๋ยวผมเนี่ยเอาใบตรวจโรคโควิดไปด้วย
เจ้าหน้าที่จะได้มั่นใจในการเดินทางเข้าพื้นที่
แต่จู่นิติกรของจังหวัดโทรมาบอกว่าถ้าผมมาผมต้องกักตัวสิบสี่วัน
ไม่งั้นผมจะโดนแจ้งความดำเนินคดี นี่แหละฮะทำให้ผมงงนะครับทั้ง
ที่ก่อนหน้านี้ผมเช็คแล้วทุกภาคส่วนเช็คแล้วทุกอย่าง
ทุกอย่างพร้อมสอบถามหมดแล้วทั้งสายด่วนทั้งคุณหมอ
ทั้งจังหวัดทั้งหัวหน้าผมได้คุยกับเขาแล้วจริง
ตั้งแต่แรกที่ผมจะเดินทางมาแล้วเนี่ยนะครับ
นะครับผมปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดแต่ควรใช้ให้เท่าเทียม
ไม่ใช่คนนั้นได้แต่ผมไม่ได้และผมสอบถามหลายรอบก่อน
ซื้อตัวเครื่องบินแล้วเหมารถแล้วเพราะผมเสียเงินไปแล้ว เออแต่ทีนี้
ทีนี้ดูเนี่ยทนายตั้มเขาก็โพสต์ถามไงว่ามันเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่า
คือพูดถึงบ้านคุณอัจฉริยะว่าบ้านคุณอัจฉริยะอยู่ที่พระประแดงสมุทรประการ
นายตั้มเขาถามไปที่นิติกรสสจมุกดาหารหน่อยนะครับ
ว่านายอาชียะบ้านอยู่พระประแดงสมุทรปราการ
แล้วก็บอกว่าเป็นพื้นที่สีแดงไม่ต่างจากที่สำนักงานของผม
ทำไมไปบ้านน้องชมพู่ที่บ้านกกอกไม่ได้ตรวจโควิดก่อนไป
ไม่ได้กักตัว สิบสี่ วัน แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ไปโผล่ที่จังหวัดสระบุรี
ทำไมมันถึงเป็นสองมาตรฐานมันมีอะไรแปลกหรือเปล่า
แบบนี้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ทนายตั้มเขาโพสต์ถามเมื่อวานนี้เลย
เอ๊ะคุณแต่เอาจริงนะพื้นที่ของทนายตั้มเนี่ย
ถือว่าเป็นสีแดงเข้มมากกว่าพื้นที่ของนายอัจฉริยะถูกไหม
คือห้าจังหวัดเนี่ยทางผู้ว่ามุกดาหารก็ออกมาชี้แจงแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าล่าสุดผู้ว่ามุกดาหารก็ชี้แจงแล้วว่า
ทนายตั้มคุณอยู่ห้าจังหวัดเสี่ยงสูงพื้นที่สีแดงกำนะฮะ
ก็คือสมุทรสาครชนบุรี ระยองจันทบุรีและตราด ค่ะ
ดังนั้นคุณเข้ามาคุณจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการโควิด สิบเก้า
เพราะเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง
ตามประกาศของจังหวัดมุกดาหารเรื่องการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรค
คือทางผู้ว่าไม่ได้ไปเปรียบเทียบเปรียบเปยกับทางคุณอาชียะเลยนะ
ผู้ว่าไม่ได้พูดถึงคุณอาชียะเลยแต่ผู้ว่าพูดถึงกรณีของคุณคนเดียว
ทนายตั้มว่าคุณมาจากพื้นที่สีแดงกำ
ผู้ว่าเขาก็ย้ำว่าคุณเข้าเกณฑ์
แต่สรุปล่าสุดเนี่ยคือทนายตั้มก็จะเดินทางไปนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นว่าอยู่ที่สนามบินแล้วด้วย
ใช่ค่ะคือจะไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองเนี่ย
ไฟล์ทออกตอนบ่ายโมงสิบนาทีก็คือตอนนี้ถึงแล้วแหละ
แล้วก็พร้อมกับทีมงานทนายประชาชน
คาดว่าเครื่องบินน่าจะถึงสกลนครคือบ่ายสองโมงยี่
ก็ไฟ เดิมสิ ไฟที่ผมบอกไปเมื่อกี้ที่ทนาย ตั้มเขาจ่ายเงินเสียค่าเครื่องไปแล้ว ที่บอก ละค่ะ ใช่ใช่

ไฟล์เดิมเพราะว่าเราเห็นรูปล่าสุดตอนนี้ที่ทนายตั้มเนี่ยอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้ว
แล้วหลังจากนั้นพอไปถึงเนี่ยก็จะไปบ้านกกอกจะคุยกับลุงพลก่อนวันหนึ่ง
แล้ววันรุ่งขึ้นก็จะไปดูพื้นที่ที่เกิดเหตุ
คือจะไปค้างอยู่ที่โฮมสเตย์แถวบ้านกกอก
ใช้เวลาอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยสองคืนสามวันแล้วก็จะกลับสมุทรสาครเลย
คือจะไม่อยู่กักตัวค่ะอันนี้คือล่าสุด
แล้วก็เราก็ถามลุงพลเหมือนกันนะถามลุงพลว่าลุงพล
แล้วตกลงแล้วที่ทนายตั้มจะมามายังไงแล้วก็จะมีการวางแผนกันไว้ยังไง
ลุงพลบอกว่าที่สาธารณสุขมุกดาหารออกมาระบุว่า
นายตั้มจะเข้าพื้นที่ได้ของจังหวัดมุกดาหารต้องกักตัว สิบสี่ วันนั้น
ลุงพลบอกว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะทนายตั้มทำตามขั้นตอนทั้งหมด
แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าวันนี้พอทนายตั้มมาจะมีการพูดคุยกันใช่ไหม

แล้วพอพรุ่งนี้ ยี่สิบหก มกราคมนะฮะก็จะขึ้นภูเหล็กไฟ
พร้อมกับทนายตั้มแล้วก็หมอนิติเวศคนหนึ่ง
ทนายตั้มพาลงมาพื้นที่
ซึ่งทนายตั้มและหมอนิติเวศคนนี้เชื่อว่าน้องชมพู่
อาจจะเดินไปเสียชีวิตด้วยตัวเองนี่ลุงพลบอกนะครับ

ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องรอดูนะสำหรับการตั้งคำถามว่า
ทนายตั้มจะโดนดำเนินคดีกับทางจังหวัดไหม

คือเรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดจะต้องเป็นคนชี้แจงด้วยนะ
ครับส่วนกรณีนะฮะการเข้ารับทราบข้อหาในคดีครอบครองไม้
ไม้มะค่าแต้นะฮะที่สพกกตูมเนี่ยนะครับ
จากเดิมที่จะเข้าวันนี้นะตอนเช้าเก้าโมงครึ่งนะครับ
ก็ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงเวลาเป็นช่วงบ่ายลุงพลบอกแบบนี้
เพราะว่าจะรอทนายตั้มก่อนให้เดินทางมาถึงที่บ้านกกอกก่อนนะครับ
ส่วนจะรับสาภาพหรือปฏิเสธข้อหาครอบครองไม้นั้น
ก็รอปรึกษากับทนายตั้มอยู่นี่แหละฮะ
แล้วก็จะต้องขอดูสำนวนก่อนนะครับ
ซึ่งลุงพลยืนยันว่าได้ให้ถ้อยคำกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว

ค่ะทีนี้เรื่องของ เรื่องของการรวบรวมรายชื่อ
แล้วก็ไปร้องต่อเจ้าหน้าที่ปกครองกรณียูทูบเบอร์เนี่ยคุณ

ยูทูบเบอร์มารบกวนชีวิตประจำวัน

เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางฝ่ายปกครองอำเภอดงหลวงเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อได้จริง
ยูทูบเบอร์ที่มาติดตามชีวิตลุงพล
แล้วเมื่อตอนสายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางลุงพลเนี่ยก็พากลุ่มยูทูบเบอร์ประมาณสามสิบกว่าคนเนี่ย
พบกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดำรงธรรมที่มุกดาหาร
แล้วพอลุงพลมาถึงเนี่ยนะคะก็บอกกับยูทูบเบอร์ว่าทุกคน
เรียงแถวตรงนี้ฟังลุงพล
แล้วลุงพลก็บอกว่าห้ามยูทูบเบอร์ทุกคนถ่ายคลิปถ่ายภาพชาวบ้าน
ใครไม่ฟังเนี่ยนะเดี๋ยวจะถูกย้ายออกจากหมู่บ้าน
ซึ่งการเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อรักษาสิทธิ์ของพวกเรา
มายืนยันความบริสุทธิ์ของยูทูบเบอร์
ว่าที่ทำเนี่ยไม่ได้ละเมิดไม่ได้คุกคามใคร
โดยทางด้านประหลัดอาวุโสเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้ก็มาตามคำสั่งของทางอำเภอดงหลวง
มาตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ร้องเรียนเนี่ย

คราวนี้เป็นคิวของกลุ่มยูทูบเบอร์
เพื่อมาให้ข้อเท็จจริงตามประเด็นที่ชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบ
พอได้ข้อได้จริงแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาตามขั้นตอนของอำเภอต่อไป
คือเดี๋ยวเขาจะดูกันว่า เอ๊ะหลังจากนี้เนี่ยจะ
ยูทูบเบอร์ออกจากบ้านกกอกหรือว่าจะดำเนินการยังไงน่าจะได้ผลสรุปสักอาทิตย์หน้าส่วนประเด็นไหนที่มันเกินขอบเขตของอำเภอดงหลวงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ นำเสนอกับทางจังหวัดต่อด้วย ครับ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะ ที่เข้ามาในพื้นที่ ค่ะ
แล้วก็ตามติดชีวิตลุงพลเหมือนกัน

โอ้โหพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน ใช่
เพราะว่าจะทำให้สังคมมองยูทูบเบอร์แย่ลง
อาจจะเหมารวมไปหมดเลยว่ายูทูปเบอร์ทุกคนเนี่ย
เป็นเหมือนยูทูปเบอร์ที่มาตามติดชีวิตลุงพล
ทำให้ตัวเขาเองในอาชีพยูทูปเบอร์เนี่ยนะ
กังวลนะครับว่าอาชีพยูทูปเบอร์จะถูกตีค่าให้ด้อยค่าลง
เพราะทุกวันนี้อาชีพยูทูปเบอร์เป็นอาชีพหนึ่ง
สถาบันการเงินหลายแห่งให้การยอมรับ
เป็นอาชีพที่มั่นคงมีเครดิตในการทำธุรกรรมทางการเงิน

แล้วก็มีคนตามติดมาขออภัย
มีคนติดตามไม่ต่างจากสื่อหลักเลย
เผลอเขาบอกแบบนี้อาจจะเยอะกว่าด้วย
จึงต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
นี่เขาก็ย้ำถึงเรื่องการทำหน้าที่ของเขาว่า

เพราะว่าตอนที่นักข่าวของเราไปพูดคุยด้วย
คือเขาก็บอกว่าพวกผมต้องผ่านการอบรม

แล้วมีใบรับรองด้วยนะว่าเป็นสื่อมวลชน

ไม่ได้หวังแค่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว
อันนี้คือยูทูปเบอร์เนี่ยบอกกับนักข่าวของเราลองฟังหน่อยดีไหมคะ
ผมบอกตรงนะว่าพวกผมบางทีคุยกันเองด้วยกันเอง

เพราะว่าเราทำงานวิชาชีพนี้
โดยเฉพาะ เราเองก็ ผ่านการอบรมด้านสื่อสารมวลชนมา
หลายคนก็ผ่านการอบรมด้านสื่อสารมวลชนมา
ซึ่ง เราก็จะก็จะมี ก็จะมีให้เห็นว่าเออเรามีบัตร สื่อสารมวลชนนะ

พอเรามาเห็นแบบนี้แล้วตายแล้ว
วิชาชีพเราจะพังกันไปหมดแล้ว
ทุกคนไม่สบายใจไม่มีใครที่สบายใจเลยครับ
ว่าตั้งแต่มีเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ลุงพลหรืออะไรอย่างนี้

เราจึงต้องออกมาพูดตรงนี้ว่า

เดินแห่กันไปเดินแห่กันมาแล้วก็ไปกินไปนอนไปอะไร
คือมันก็เป็นเอกสิทธิ์เขาที่เขาทำได้
แต่ว่าการผลิตสื่อคือพยายาม อย่าให้
คนมองว่าเราตกต่ำเราแย่เราอะไรอย่างนี้
คุณทำดีมันก็ดีนะถ้าคุณทำไม่ดีนี่มันจะกลายเป็น
นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
นั่นก็เป็นกรณีของลุงพลทั้งหมดนะฮะแล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งประกอบที่เกี่ยวยงทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูทูปเบอร์เรื่องของกรณีครอบครองไม้
เรื่องของคดีชมพู่ที่ทนายตั้มจะขึ้นไปที่บ้านกอก
และภูเหล็กไฟกับลุงพลด้วยนะครับ
ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เรารีบเรียงให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ